ป้าบอกว่าอันนี้เครียดเกินปุ๋ยมุ้ย

เครียดค่ะควายหายประกาศใครเจอมีรางวัล

เป็นควายที่คุณป้าเพิ่งซื้อมาจากญาติ
แล้วป้าก็รักแล้วก็หวงแหน

ตกใจเสียงคนใช่มันตะเลิศ

ส่วนตัวที่หาเจอแล้วเนี่ยชื่อว่าเจ้าขวัญ

มันอยู่ตอนแรกไกลสามสิบกิโลเมตร

แล้วเจ้าทองจะไปไกลขนาดไหนล่ะฮะ
นี่แหละคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วป้าบอกว่ามันทุกข์ใจเหลือเกิน
เอ้ยลูกเอ้ยกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ต้องให้เนี่ยค่ะญาติมาช่วยประกาศตามหา
เจ้าทองเจ้าถุยอยู่ไหนเจ้าทองอยู่ไหนนะคะ
เอารูปประพันธ์สันธารก่อนเผื่อว่าใครเจอนะคะ
นี่ป้าชูให้ดูแบบนี้เลยเนี่ยรูปภัณฑ์สันธารมันเป็นแบบนี้
เจ้าทองเนี่ยเป็นควายเพศผู้อายุหนึ่งปีสูง๑๓๐เซนติเมตรนะคะ
ลักษณะเด่นก็คือมีรูปร่างสมบูรณ์อ้วนแต่ตัวไม่ใหญ่มาก
เพราะยังเป็นควายวัยรุ่นมีเชือกสะพายขาวแดงที่คอ

ส่วนป้าเจ้าของควายเนี่ยชื่อว่า คุณป้าประเทืองคำเขียวท่านอายุห้าสิบสามปีแล้วนะคะ
ท่านบอกว่าเจ้าทองมันหายไปจากบ้านในพื้นที่
บ้านหนองล้นหนองสี่เหลี่ยมตำบลสุขฤทัยอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี
หายไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ป้าบอกโอ๊ยมันทุกข์ใจเหลือเกิน
จะซื้อเจ้าทองกับเจ้าขวัญเป็นควายพี่น้องกัน
จากญาติในราคาห้าหมื่นบาท
เอาควายทั้งสองตัวออกไปกินย่า
ก่อนที่มันจะหายไปปรากฏว่าจังหวะเดินที่กินย่าอยู่น่ะ
หมาเห่าตื่นสุนัขตื่นคน
วิ่งหายไปทั้งคู่เลยนะคะแต่เจ้าขวัญนี่ยังเคาะดีหน่อย
เพราะมีคนไปเจออยู่ห่างจากบ้านไปสักประมาณสามสิบกิโลเมตร
ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมาแล้วขวัญอยู่นี่ขวัญกลับมาแล้วนะคะ
มีคนไปเจอแล้วส่งคืนป้าทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม

แล้วก็ยังเหลือเจ้าทองตอนนี้ที่ยังหาไม่เจอ
เครียดพึ่งทุกทางจุดทูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย
ก็ยังไม่เจอเนี่ยค่ะ ป้าประเทืองเนี่ยถึงขั้นต้องจุดทูบนะคะ
แล้วเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

อ่าอุ้ยตายแล้วจุดทูปปุ๊บ

ล่าสุด ป้าประเทืองบอกว่านี่ มีคนไปพบเจ้าทองแล้ว
มันหลงอยู่ในป่าอ้อยติดกับเขาห่างจากบ้านไปสักประมาณห้ากิโลเมตร
โอ้ ไปไกลเหมือน กันนะ โอ้ ป้า

แต่หาเจอก่อนเจ้าทองหายไปจากบ้านห้ากิโล
แต่หาเจอทีหลังแต่เอาเหอะไม่ว่าจะหายไปไกลขนาดไหน

ยินดีปรีดากับป้าประเทืองด้วยนะจ๊ะ
คราวนี้กินได้นอนหลับแล้วนะป้านะ